มาเที่ยวกันต่อนะคะที่จังหวัดสตูนค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอทะเลแหวกที่เป็นรูปสันหลังมังกรไปแล้ว

จากเปรียบเปยเป็นสันหลังมังกร
ก็เปรียบว่าเป็นสาวนอนตะแคงข้าง

อยู่กลางทะเลจังหวัดสตูนนะคะ

วิ่งไปด้วยชมวิวไปด้วย
โอ้โหน่าจะดีสูดอากาศดีไปด้วย

โอ้เหยียบผืนทรายสบายใจจ้ะ
ใช่ค่ะเป็นเสียงสัญญาณนะคะที่ให้นักท่องเที่ยวทั้งชายหญิงเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกว่าห้าร้อยคน

ในสันหลังไหนขาผู้หญิงไหน ไม่เริ่มไม่เห็นแล้วนะคะ ใช่ค่ะออกจากจุดสตาร์ทการแข่งขันวิ่งมหัศจรรย์สันหลังมังกรครั้งที่สี่ เออ นะเพราะคนเยอะเหลือเกิน
ซึ่งจัดขึ้นบริเวณสันหลังมังกรตำบลตันหยงโปแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสตูล

เพราะว่าได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามของมังกรตัวแรก
แล้วก็ยาวที่สุดของจังหวัดสตูน
อกจากนี้ยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย

สำหรับการวิ่งครั้งนี้ระยะทาง สามจุดหก กิโลเมตร
เป้าหมายหลักคือส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพราะว่าสันหลังมังกรถูกบรรจุให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
เมืองเขาเล่าว่าอันนี้เป็นแคมเปญใหม่ของททท.
และเมืองต้องห้ามเมืองต้องห้ามพลาด พลัส
ก็คือถ้ามีท่องเที่ยวจังหวัดหลัก plus นี่ก็คือจังหวัดที่พ่วงเข้าไปด้วย

ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในสองของจังหวัดสตูนนะคะ
สำหรับทะเลแหวกของจังหวัดสตูนหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่
เรียกว่าสันหลังมังกรนั้นเป็นสันหลังมังกรที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ทอดยาวจากเกาะหัวมันไปถึงเกาะสามระยะทางนี่สี่กิโลเมตรนะคะ
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้ในช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็หนึ่งค่ำของทุกเดือน
ก็คือเป็นช่วงข้างขึ้นข้างแรมน้ำนี่เขาจะลง
จะทำให้เห็นสันหลังมังกรได้อย่างชัดเจนขึ้นไปเดินได้ไปวิ่งได้นะคะ
ความมหัศจรรย์ของสันหลังมังกรก็คือสันทรายจะเต็มไปด้วยเปลือกหอย
ไม่มีทรายแม้แต่เม็ดเดียวที่เห็นละเอียดละเอียดนี่คือเปลือกหอยละเอียดนะคะ
โผล่ให้เห็นช่วงน้ำลดแล้วก็เป็นริ้วระรอกน้ำ
แต่ละวันสันทรายเขาบอกจะไม่เหมือนกันด้วยจะไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ
เพราะดูว่าน้ำขึ้นน้ำลงน้ำซัดน้ำอะไรยังไงนะ
ความส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
องแล้วเหมือนมังกรกำลังเคลื่อนที่
จึงเป็นที่มาให้ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าสันหลังมังกร ครับ
ขณะนักท่องเที่ยวเดินทางที่ไปเนี่ยก็บอกว่านิยมไปท่องเที่ยวเพื่ออาบแสงอาทิตย์
เพราะเปรียบเสมือนการรับพลังจากจักรวาลจากสมุทรเทวา
ที่ปกปักรักษาจังหวัดสตูลมาอย่างยาวนานค่ะ
และเทคนิคการถ่ายภาพอย่างหนึ่งนะคุณถ้าขึ้นไปถ่ายมุมสูงเนี่ย
คุณจะเห็นเหมือนมังกรเคลื่อนตัวหรือเปล่าเออน่าสนใจ
ใครมีโดรนใครมีโดรนนะคะ ใครมีโดรนขึ้นถ่ายได้เลย